เอาล่ะในเมื่อไปอิ่มหนำสำราญกันแล้ว
ก็ควรจะต้องไปออกกำลังกายหน่อยละกัน
บรรยากาศความสนุกสนานในแต่ละพื้นที่
มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างจุใจ
ติดตามได้เลยในช่วงของตลอดข่าวขำ
มาเจอกันอีกแล้วครับกับตลอดข่าวขำ
ข่าวสนุกสไตล์โป๊งชึ่ง
ที่วันนี้เรารวบรวมสีสันกีฬาชุมชนคนพันหามาฝากกัน
เริ่มกันที่กีฬาสุดหาของชาวอบตเจ้ารัง
ไปดูกันหน่อยจะมันขนาดไหน
มาดูฝีพายคนแรกของเราเน่หล่อมาเลย
แต่เฮ้ยหมวกปลิวไปแล้วล่ะครับแม่
เปิดเลิกดีแบบนี้เนี่ยไปดูฝีมือพี่เขาหน่อยเถอะครับ
หนึ่งสองสามไปเลย
บึดจำบึดเฮ้ยเดี๋ยวนะครับ
คุณพี่เสื้อขาวคนนั้นน่ะคนที่หมวกปลิวเมื่อกี้นี้ล่ะครับ
เขาให้พายเรือกระทะให้ไปถึงเส้นชัยไม่ใช่เหรอ
ทำไมพายวนเป็นวงกลมเด้งไปเด้งมาแบบนี้ล่ะครับลูก
เอาโยกซ้ายเอาโยกขวา เด้ง
ส่วนรายนี้ก็ไม่น้อยหน้าครับเพราะน้าเขาก็พายหมุนรอบตัวเองเหมือนกัน
ของแบบนี้เนี่ยบอกน้าไว้เลยไม่ใช่ง่ายนะ
ไม่รู้ว่าไปฝึกวิชามาจากสำนักไหนจะได้ไม่ไปฝึกด้วย
แม่วนขนาดนี้เนี่ยที่บ้านไม่ว่าหรอ
ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชน
แล้วสุดท้ายน้าเขาก็พายจนไม่ไหวพายจนเรือแทบล่ม
พายวนจนปวดหัวไปหมดถึงขั้นต้องยกมือยอมแพ้แบบนี้ล่ะครับ
ตัดภาพมาที่กีฬาชุมชนคนกันเองที่บอกว่าคนกันเองเนี่ย
เพราะงานนี้เขาให้คู่สามีพันรยา

ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะแปลงร่างออกมาได้สวยขนาดไหน
ไปดูกันดีกว่าครับ
เสียงมนต์แห่งจันทรามหาแวว
เดี๋ยวจะแปลงร่างให้สวยสาแก่ใจพลเมียเลยใช่ไหมล่ะครับคุณพี่ทั้งหลาย

ทำไมถึงออกมาเป็นแบบนี้ล่ะครับ
โอ้โหอยากสวยนะเมียจ๋า
ฉันก็เป็นผู้หญิง ฉัน
ก็เป็น ผู้หญิงคนหนึ่ง
การแต่งหน้าสามีพันรยาผ่านไป
ตัดภาพวนกันมาที่คุณน้าเสื้อดำ
ที่พายเรือกระทะคนนี้อีกรอบ
ไม่ว่าใครเขาจะแข่งอะไรกันอยู่

ยังคงพายวนรอบตัวเองแบบนี้อยู่นี่แหละครับ

เอายาแก้เวียนหัวสักแผงไหมล่ะลูกพี่
โอ้โห แหลมแหลมแหลมเลย
ลงเรือน้อยลอย
ในสัก